ข่าวต่อไปนี้มาดูความรู้สึกกับคนที่กลัวไม่กล้าฉีด
แล้วก็คนที่ฉีดไปแล้วเรามีให้ท่านได้ดูนะฮะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้มีคนที่ไม่กล้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
แล้วเขามาเปิดใจกับเราเขาบอกกลัว
ก็เห็นข่าวฉีดแล้วไปเป็นอันมีอันเป็นไปนะนะ
ขณะที่ยอดจองคิวล่าสุดตอนนี้ที่เชียงใหม่ยังไม่ถึงร้อยละสิบนะครับ
นี่คือนายวีรชัยชัยมงคลนะครับท่านเป็นกำนันตะบนป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่
พาคุณตาดวงแก้วใจคำตื้อ
ท่านมีอาชีพเป็นสับปะเลออยู่ที่สุสานบ้านดอนชัยอายุแปดสิบปีแล้วนะ
ไปพูดคุยกับทีมงานอสมที่คลินิกชุมชนของตำบล
คุณตาดวงแก้วเป็นหนึ่งในผู้สูงอายุในตำบลที่ยังไม่กล้าฉีดวัคซีนนะคุณผู้ชม
ใครอยู่กลุ่มนี้กลุ่มที่ยังกลัวอยู่

คือคุณตาดวงแก้วกังวลเรื่องความปลอดภัย

แล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นถุงลมโป่งพอง
แม้จะมีอาชีพเสี่ยงเพราะอะไรอะ
ก็แกเป็นสับปะเลอนะ อ่า ต้องเผาศพนะ อ๋อเหรอคะ

มันจะติดโควิดมาบ้างหรือเปล่านะสิเอาลองฟังดูหน่อยฮะ
แล้วไปฉีดได้สองวันสามวันมาตายอีกอะเขากลัวอย่างนั้นกับโปมัน เนาะเพื่อนโรคทีบีแต่หรอ อ่านี่แหละฮะขณะที่ คุณตาดวงแก้วยังลังเลลังเล

บอกอสมตาขอกลับไปนอนคิดที่บ้านก่อน
แต่มีคนที่พร้อมนะในจำนวนนั้นก็มีคนที่พร้อมจะฉีดนะครับ
อย่างเช่นคุณตาบุญธาเขื่อนขันท่านนี้อายุตั้งแปดสิบสองแล้วนะ
มากับคุณยายจันสมเขื่อนขันอายุเจ็ดสิบแปดนะครับ
เป็นสามีภรรยากันพากันมาจองคิวนะ
จองคิวเพื่อจะฉีดวัคซีนนะครับ
อยากจะเอาละดูข่าวแล้ว
ช่วยลดความรุนแรงของอาการโควิด สิบเก้า
เผื่อบังเอิญบังเอิญไปไหนแล้วไปติดขึ้นมาไง
เอาฟังท่านหน่อย
เพราะว่าถ้าว่าเราบ่ฉีด ความเสี่ยงมันเยอะ
แต่ว่าถ้าเอาฉีดแล้วมันก็มีน้อย
ถ้าเรามีอย่างเกิดขึ้นในตัวเรา มันก็ถ้าจะดีนะ
ยังไม่หมดเรารวบรวมมาให้นะครับ

ชนบุรีปฐุมธานีนครนายก
ซึ่งทั้งสามจังหวัดนี้นะคุณผู้ชมฮะ

กลุ่มเสี่ยงที่ต้องการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
เพราะว่าเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของวัคซีน

เพราะว่าได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อน

ทำให้ยังไม่กล้าที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับ

ถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วเราก็คง จะ ปลอดจากโรคโควิดครับ

มั่นใจนะครับแล้วกลัวผลข้างเคียงอะไรไหมกลัวแพ้กลัวอะไรป่ะ ไม่ครับไม่ไม่
ไม่ไม่ที่เขาจิตจีดมาคงน้อยฮะ เปอร์เซ็นต์จะแพ้เนี่ยน้อย
มันคือมันมีหลายโรคอะ กลัวกลัวค่ะกลัวเดี๋ยวจะแพ้
แล้วเรามันมีเด็กเล็กอยู่ที่บ้านแพ้มาเราก็ไม่มีใครดูให้เรา
ไม่มั่นใจวัคซีนครั้งนี้ครับเพราะว่าผมเห็นในสื่อที่ออกมาไม่ค่อยดี
ว่าฉีดแล้วก็มีปัญหาผลข้างเคียง
ก็คือมีปัญหาเรื่องไตแต่ไม่เยอะ
แต่ว่าผมก็ยังควบคุมเรื่องไตอยู่

อันนี้พอผมได้ได้ยินสื่อมาอย่างเงี้

เมื่อวานนี้เนี่ยท่านนายกให้สัมภาษณ์นะ
ท่านนายกให้สัมภาษณ์แล้วก็ชี้มาทางผู้สื่อข่าวว่า

คนที่เขาอยากฉีดเขาเลยไม่กล้ามาฉีด
เออ นายกพูดแบบนี้เลยนะ เมื่อวานเนี่ย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า
มีข่าวจริงข่าวปลอมควรระบุ
ว่าให้ติดตามจากสื่อไหนเพื่อความถูกต้องชัดเจน
เพราะเชื่อว่าทุกคนอยากฉีดแหละค่ะ
มันจะน่ารักไปไหมถ้าผมจะบอกคุณผู้ชมว่าให้ดูไทยรัฐทีวีตลอดทั้งวัน
ดูเพจไทยรัฐออนไลน์ไว้

คือจะบอกว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับคุณผู้ชม
อาจจะเป็นปรากฏการณ์เลยก็ได้นะคะที่กลุ่มก้อนการเมืองคั่วต่าง

อย่างคุณจิรายุห่วงทรัพย์สสเพื่อไทยเนี่ย
เขาเองก็ไปฉีดมาแล้วนะคะครบสองเข็มไม่มีอาการข้างเคียงใดทั้งสิ้น

อัตราการเสียชีวิตน้อยมากสี่คนในล้านคน

แล้วไปติดโควิดอัตราการตายนี่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเยอะกว่าเยอะเลยค่ะ